พูดถึงเรื่องราวของถนนเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมจะพาไปดูถนนที่นี่
ถนนที่นี่เขาบอกโอ๊ยไม่มีแม้แต่ฝุ่น

มื้อนี้ก็หนทางดีอากาศดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีดีดอกจ้าบ่มีขี้ฝุ่นบ่บ่ไง แต่ว่ามันหังเละไปจังหน่อยเด้อจ้าเบิ่งอีกจังหน่อยก็สิเลี้ยงปลาได้ละจ้า ก็บ่มีหยังหลายกะ ขอบคุณจ้า อากาศดีดีนะจ้าบ่มีแม้แต่ฝุ่น

มีขี้โครนเละเทะไปหมด
น้องบอกอีกนิดเดียวก็เลี้ยงปลาได้แล้วจ้ะ
เจิงนองเป็นบ่ออย่างนี้ทีเดียว
โถเอ้ยจะมีฝุ่นได้ยังไงมันเละสักขนาดนี้

เขาถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้ว
คือถนนเส้นนี้เนี่ยคือถนนเส้นบ้านดงบัง
สายที่เชื่อมระหว่างตำบลโพนเมืองและ
ตำบลขี้เหล็กคืออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชม
ในภาพเนี่ยน้องนักเรียนเขากำลังนั่งรถ
ใช่ไหมเหมือนเป็นรถสองแถวอะนะนั่งรถไปเรียนนั่งไปบน
ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าจะนั่งรถออกจากบ้านนู้น
ไปถึงโรงเรียนเนี่ยแปดโมงเข้าแถวพอดี
หัวเราะไปฮาไปแต่ในใจนี่มีน้ำตานะ
เพราะว่าเสื้อสีขาวอาจจะเป็นสีมอได้
แล้วบางทีนะผมเนี่ย ออกเป็นสีทองสีแบบ น้ำตาลน้ำตาล
ครูบอกว่าทำไฮไลท์หรือเปล่าเปล่าครูไม่ได้ทำ
โครนทั้งนั้นเลยทางเดินมาเนี่ยนะ
คือแต่เรื่องนี้อย่างที่บอกมันผ่านมาห้าปีแล้ว
ปัจจุบันนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยก็เอาจริงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แต่คิดว่ามันมีการพัฒนาปรับปรุงแล้วแหละ
คุณผู้ชมมันต้องดีกว่าตอนนี้แน่นอนนะคะ
คือเขาบอกว่าได้รับการซ่อมแซมแล้วด้วย
คือซ่อมแซมแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้า
คือตอนนั้นเขาบอกว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อจริง
แต่พอปรับปรุงแล้วภาพสวยงามแบบนี้
แล้วเดินทางสะดวกสบายปลอดภัยไร้บ่อปลา
แต่ว่าตอนนี้น้องน่าจะเรียนจบไปแล้วด้วยค่ะ
น้องบอกอาจจะไม่ใช้แล้วถนนเส้นนี้

มันก็เป็นธรรมดานะที่ดินพื้นที่เมื่อก่อนเป็นดินลูกรัง
พัฒนาปรับปรุงไปตามยุคสมัยนะคะ
ยังไงใช้รถถนนเนี่ยต้องดูแลมากกว่า
บางทีลดน้ำหนักเกินไปก็ไม่ได้นะถนนพังอีกต่างหากนะ